คุณผู้ชมฮะมาดูงานนี้กันหน่อยนะฮะ
ถ้ายังไม่ระงับไว้อาจจะเป็นเรื่องราวที่ดราม่ากันก็ได้นะครับ

เขาว่ากันว่าจะมีงานแต่งจะเกิดขึ้นที่ประจวบคลีขัน
จะเชิญแขกเรือมา สี่พัน คนคุณคิดว่างานใหญ่ไหม

เป็นการรวมตัวกันของคน สี่ห้าพัน เนี่ยน่ากลัวโควิดนะครับ
และว่าเจ้าบ่าวเป็นลูกของสอสอแบบบัญชีรายชื่อในพักการเมืองหนึ่ง
ส่วนเจ้าสาวเป็นลูกของรัฐมนตรีคนหนึ่ง

ขออนุญาตในการจัดงานดังนั้นต้องถามทางจังหวัดว่าอนุญาตหรือไม่
ในการจัดงานริมทะเลแบบนี้แขกเรือมากันครึ่งหมื่นแบบนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับนายแพทย์วัชรพงศ์เหลืองภัยรัฐ
รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคลีขัน
ได้พูดถึงการขออนุญาตจัดงานแต่งงานในพื้นที่อำเภอทัพสแก่
จังหวัดประจวบคิริขันซึ่งจะมีผู้เข้าร่วมงานประมาณ สี่พัน คน
โดยบอกว่าคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดได้รับทราบแนวทางในการจัดงานดังกล่าวแล้ว
คำขออนุญาตมานะครับแต่ถามว่าทางคณะกรรมการจังหวัดประจวบคิริขันธ์เนี่ย
อนุญาตไปหรือยังอนุมัติไปหรือยังคุณ
ยังครับ ยังไม่ได้อนุญาตฮะ เออขอเบรกไว้ก่อนสักนิดนึง โอ้ ค่ะนี่ต้องชื่นชมเลยนะคะ
เพราะว่าถ้าดูจากงานใหญ่งานโตนะฮะมีแขกเรือมากมายขนาดนั้นโอ้โหมันน่ากลัวนะครับ
ตอนนี้ได้มอบให้ทางผู้จัดงานกลับไปจัดทำแผนให้ชัดเจน
กลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่คลัสเตอร์งานแต่งลูกรัฐมนตรีคุณ
เป็นเรื่องใหญ่น่าจะแบบคนรุมจวกเยอะนะคะ
ถึงการเมืองนู่นนะฮะ
ซึ่งตอนนี้จะมีการพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้งในสัปดาห์หน้านะครับ
ทั้งนี้ตามข้อกำหนดของจังหวัดประจวบคิริขัน

ก็เหมือนกับจังหวัดต่างหกสิบเก้าจังหวัดทั่วไทย
สามารถจัดงานหรือกิจกรรมที่จะให้มีผู้เข้าร่วมได้

แต่หากเกินกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาอนุญาต
ของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดด้วยนะครับ
มีรายงานออกมานะฮะว่างานแต่งงานครั้งนี้นะครับ
ที่จะจัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ที่ประจวบคิริขันเนี่ยนะครับ
เจ้าสาวเป็นลูกรัฐมนตรีคนหนึ่ง
ส่วนเจ้าบ่าวเป็นลูกของสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ซึ่งก็อยู่พักการเมืองเดียวกันนะฮะ
หลายคนตอนนี้กำลังไปไล่ลิสต์ดู
ว่ารัฐมนตรีคนไหนนะพื้นที่ประจวบ

ครองพื้นที่ลูกสอสอคนไหนนะ เออ ค่ะ
อย่าเพิ่งหาฮะมาฟังทางนี้ก่อน

โอไมครอนในอนาคตเนี่ยมันอาจจะไม่นิ่งนะครับ
มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ได้ตลอดเวลานะครับ
เราก็คงยึดในเรื่องของ
ข้อปฏิบัติจากส่วนกลางด้วยนะครับ

ว่าเขามีข้อปฏิบัติยังไงนะครับ
เพราะว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นระยะ
งานเนี่ย บุคคลที่เข้าร่วมเนี่ยก็ไม่ควรเกินห้าร้อยคนนะครับ
แต่ถ้าเกินห้าร้อยคนก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการ
โรคติดต่อจังหวัดว่าจะ จะควบคุมยังไง
หรือหรือจะมีมาตรการยังไงที่จะทำให้การจัดงานมันมันมันผ่านพ้นไปได้นะครับ
เมื่อเช้านะคุณในการประชุมงานแผนข่าวของข่าวเที่ยงเนี่ยนะ
ก็มีการโยงใยคาดเดาเชื่อมโยงกัน
ว่าลูกสาวรัฐมนตรีน่าจะเป็นรัฐมนตรีคนไหน
ที่มีเจ้าบ่าวหรือว่ามีว่าที่เจ้าบ่าวเป็นลูกสอสอ
ใครรักใครเป็นลูกใครอะไรยังไง
เชื่อไหมว่าทีมข่าวของเราทายถูก
ทำไมคะ ทายถูกฮะ
เราเราโยงใยกันจนถูกจนกระทั่งเรารู้ว่า
เจ้าบ่าวซึ่งเป็นลูกสอสอแบบบัญชีรายชื่ออยู่ในพักการเมืองใด
การเมืองหนึ่งเนี่ยเป็นใครแต่ผมขอสงวนเอาไว้
แต่ทีนี้ทีมข่าวโทรศัพท์ติดต่อไปยังครอบครัวของเจ้าบ่าว

เขายืนยันว่าคู่บ่าวสาวเองพร้อมที่จะปฏิบัติตามสิ่งที่
คณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดตัดสินหรือชี้แนะ

โดยก่อนหน้านี้ได้เสนอแผนต่อคณะกรรมการโรคติดต่อ

และจะมีแขกมาร่วมงานประมาณ สองถึงสี่พัน คนจริง
แต่หลังจากที่เกิดการแพร่ระบาดขึ้นอีกระลอก
ก็พร้อมที่จะปรับงานมงคลสมรสงานแต่งครั้งนี้
เป็นไปตามสถานการณ์การแพร่ระบาด
ทั้งในแง่ของการลดจำนวนแขก
เข้มงวดของมาตรการป้องกันภายในงาน
หรือแม้กระทั่งการขยับวันจัดงาน
โดยจะนำเสนอแผนการจัดงานเข้าไปให้คณะกรรมการ
ประจำจังหวัดของ ประจวบคิริขันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ยืนยันนะฮะว่าพวกเราหมายถึงว่าคู่บ่าวสาวญาติ
แล้วก็คนใกล้ชิดที่เตรียมจัดงาน

เป็นงานที่อยู่บนพื้นฐานของความสบายใจความปลอดภัย

อยากให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องเกิดความลำบากใจ
แล้วก็คู่บ่าวสาวก็เป็นลูกของนักการเมืองด้วยกันทั้งคู่

ก็ต้องการให้เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมด้วย
ค่ะ อันนี้ต้องต้องชื่นชมทั้งสสจจังหวัด
ประจวบแล้วก็ทางเจ้าภาพนะคะ

จัดงานรวมกลุ่มได้ไม่เกินห้าร้อยคน

เลื่อนวันหรือจะอะไรก็ว่ากันไปด้วยนะฮะ